แผ่นรสมันฝรั่งแท้มันฝรั่งทอดรูปวงรส

Spicy มันฝรั่งทอดรูปวงรสชีส

ขนมจาก Roller Coaster ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะคุณจตุรงค์พลบุญ

เป๊กจะเฉลยที่มันฝรั่งทอดรูปวงรสชีส

และเป๊กจะเฉลยที่มันฝรั่งทอดรูปวงชิคไก่เอกเอกเอก Hot and Spicy ที่ลงไม่ได้เลือก

สี่สิบห้า ถ้าเกิดได้เงินแสนไปตอนนี้ตอนนี้เลยเงินแสน

และมันฝรั่งแผ่น รสมันฝรั่งแท้
ต้องถูกกว่า สี่สิบห้า บาท เออ ไม่เป็นไร

อาฮ่าอะไรวะ เฮ้ยพี่ลงพี่ลงได้หนึ่งแสนบาท
เสียใจใช่ไหมเนี่ยเราเอาตลกมากบเกือนเหรอ?
ใช่ไม่ เป็นไรก็ เฮ้ยแต่หูอันเดียวเองอะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

แล้ววันนี้สนุก จริงๆ มาเพื่อให้ทีมงานได้เออผ่อนคลาย

ตอนนี้ทุกคนผ่อนคลายหมดแล้วยกเว้นตัวเราเอง
ลุงกลับไปขายหมูของลุง อ่า

ลุงก็มีรายได้จากการขายหมูดีกว่า
จะไม่มีรายได้จากการเล่นเกมมัน ยั่งยืนไหมพอปิด
ประตูรถปุ๊บเป็นไงอาการเป็นไง

กลับบ้านมือเปล่านะคะ
โอ้ไม่เป็นไรนะครับลุงรง
ถึงจะพลาดเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทไป
แต่ก็ยังได้ขนมอร่อยปลอบใจ
กลับบ้านไปซับน้ำตาแทน

เป็นเน็ตไอดอลวัยใสขวัญใจชาวโซเชียล

สวัสดีค่ะ ไว้

ทำไมถึงเป็นขวัญใจชาวโซเชียลได้ล่ะคะ
ส่วนใหญ่คนชอบบอกว่าหนูยิ้มแล้วตาสระอิ

ไหนลองยิ้มให้กล้องซิว่าสละอีมากสละอีน้อย

อี
แล้วเวลาช้อปปิ้งล่ะคะน่ารักไหม?

แล้วถ้าเกิดได้เงินแสนเนี่ยจะเอาไปช้อปปิ้งอะไร?

อย่างแรกก็คือหนูจะไปซื้อของกินก่อนค่ะ นี่

และวันนี้พี่เป๊กจะไม่ให้จิฟฟรีโดดเดี่ยวเดียวได้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามีคุณผู้ช่วยระดับคุณอามากับเราด้วยค่ะ
คุณพี่ตีดอกสะดาว สะดุดอะไรฮะ คือพูดง่ายว่าสวย

เลยครับ นี่ แค่สวยยังสะดุดตาถ้าได้พูดจาขึ้น
รับรองสะดุดใจค่ะ

รีวิวของเหรอฮะ ใช่ รีวิวคนร้านขนม เฮ้ยวันหลัง อ๋อเหรอ
ไปกินนี่ไงไอติมทอด รีวิวให้หน่อยได้ไหมถ้าเกิดผมจ้างรีวิวแพงไหม
เหรอไม่เอาไม่แพงเอาฟรีเลยได้ไหมล่ะ

ก็จิฟฟี่ก็บอกเลยว่าไม่ได้หรอกคุณอา ธุรกิจน่ะ
ก็ระดับพี่ตีแล้วก็ลดให้นิดนึงแล้วกันค่ะ
นิดนึงนี่เท่าไหร่ ห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เดี๋ยวลดให้
ลดแค่ห้าสิบตังค์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเล่ขายพี่เองก็ได้ อืม
เอาล่ะพี่ตีไปเลขขายไอติมค่ะแต่ว่าเกมเรายังดำเนินต่อไปนะคะ

ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
โอ้โห เออมาฮูทำไมล่ะ
เอ้าก็เห็นนะอือหือผมก็อู้หูเป็นเพื่อน
ไอ้นี่จัดของอีกแล้วตื่นมาเป็นจัดของ

มีทุกรุ่นแต่ที่ห้อยติดตัวนี่มีรุ่นเดียว

นี่ผงสมเด็จ
เฮ้ย ผมว่าชอบผงซักฟอก
ดีเก็บไว้ให้เมียมึงซักเถอะมันคนละอย่างกัน
ใส่แล้วเป็นยังไง ฮะพุทธคุณเป็นยังไง ครับ

เออองค์นี้แคล้วคลาดห้อยกับตัวเองเลย

วันนั้นก็ตัดกระถินไปทอดพระป่า
จะพระป่าจะพระป่าไปทอดที่วัด

ฝนตกรถทัวร์แหกโค้งตกเหวตายคาที่หมด

ระวังตัวลูกออกมามันจะฉกตามึงฮะ
บ้าเอ้ย

ไปแม่ฮ่องสอนลุงผมไปรถตู้ครับ รู้

ฝนตกด้วยแล้วโค้งมันเยอะพี่

และรถคว่ำแหกโค้ง

นี่เรื่องจริง ตายทั้งคัน

เฮ้ยทำไมลุงแกรอดวะ

นี่นะ ถ้าไม่รักกันจริงไม่ให้นะ นี่อะไร อะไรอีกอะ
น้านี่ได้ข่าวว่ากำลังจะมีเรื่องฮะ ใช่
ถ้าน้ามีเรื่องต่อให้มันมาเป็นสิบน้ากำไว้ให้แน่น เหรอ
กำไว้ให้แน่น ทำไงมั่ง
เพราะตอนพ่อตาผมโดนกระทืบตายเนี่ยแกกำไว้แน่นเลย

เขาเป็นเซียนพระอีกฝั่งหนึ่งฝั่งมีนบุรี

ตอนใช้ชื่อเซียนพระใช้ชื่อตีเลยนะ ใช้ชื่อตีเลย ฮะ ตีตอกซุง
ตีอันนั้นขายข้าวขาหมูตี นะแต่เซียนพระเขาไปกินข้าวขาหมูแถวนั้น

รุ่นเก่าด้วย เออ พระล่วงลำพูนรู้จักเปล่า

อันนี้พะล่วง อ้าวล่วงไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังนั่งคุยอยู่กับบอลเลยอะ ไหนอะไหนอะ โอ้ยนี่จะคุยเป็นเรื่องจริงพี่อย่าไปทำเป็นตลกนะ เออสายสิญจน์สายสิญจน์ที่พี่ได้มา สายสิญจน์เป็นไงอิทธิฤทธิ์เป็นไง
สายศิลป์ไม่เอาเท่าไหร่สายศิลป์ดูสายวิทย์เลยไหม

เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว ยาวุธแถว
วจบสวัสดีครับ
มันมาแถวไหนมันมาคนเดียวเนี่ย
วได้มาคนเดียว เออ เดี๋ยวไอ้น้องน้อง

ได้กี่ที โอ้ทุย พี่ ยี่สิบให้มันดู ห้าสิบ แหมพี่บอลนี่ก็เล่นอะไรไม่ปรึกษาปัญหา
สุขภาพสักคำแต่ฟิตแบบพี่ตี

นี้หมูหมูช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ